ในร้านชาบูร้านหนึ่งเนี่ยเขาทำขึ้นมานะคะ
ปกติเขาจะมีการเสิร์ฟในหม้อชาบู
แต่ว่าร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามาแนวใหม่เลยค่ะ

ไปดูกันหน่อยนะคะว่าถ้าเสิร์ฟในบาทพระแล้วที่เขาเรียกกันว่าชาบูก้นบาทเนี่ย

นะคะก็นี่คือไอเดียของร้านไม่หมูก็เนื้อบางใหญ่

เออนะคะบาทที่เห็นเนี่ยเป็นบาทพระจริงนะคะ
ก่อนที่จะเอามาให้ลูกค้าใช้เขาบอกเขาทดลองมา
เขาต้มกินกันเองจะได้ดูว่าสีมันลอกไหมมีสารเคมีไหม

เพราะเราไม่เคยเห็นว่ามีการเอาบาดพระมาตั้งเตาแบบนี้
ปกติท่านก็ถือแล้วก็ใช้บินทบาทแล้วก็ใช้แทนชามใช้แทนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่นี่มันการมาตั้งไฟพอเขาบอกว่าเขาก็ทดสอบแล้ว
พอรู้ว่าปลอดภัยก็เลยเอามาใช้เพิ่งใช้ไม่นานปรากฏลูกค้าชอบ ครับ
ตอนนี้ก็เลยหาบาทแบบที่มีมาตรฐานและปลอดภัยมาแล้ว
ก็จะเอามาใช้รับรองลูกค้าเลยนะคะ
แต่ว่าในร้านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามีบาทอย่างเดียว
ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ลงมาในหม้อชาบูธรรมดา
หรือว่าจะใส่บาทพระลูกค้าก็มีสิทธิ์เลือกค่ะ
ตัวบาทพระเนี่ยครับ เพิ่งทำครับจริงอะผมทำ
แต่ผมยังไม่ได้ให้ลูกค้าท่านไหนลองเลยนะ
คือคือเราลองกันก่อนด้วย ด้วยบางอย่างที่เราคิดว่า
มันเป็นสีมันจะหลุดมันจะลอกหรือเปล่า
เออหม้อชาบูปกติก็มี ใช่เป็นทางเลือกครับ เป็นทางเลือกดีกว่า
นี่แหละค่ะก็แน่นอนพอมีคลิปแบบนี้ออกไป
ผู้บริโภคที่เห็นเนี่ยก็มีความคิดที่แตกต่างหลากหลายนะคะ
แม้ว่าทางเจ้าของร้านบอกว่าเขาทดสอบแล้ว
เขาหาบาทที่มันโดนความร้อนแล้วไม่เป็นอันตรายได้แล้ว
แต่ว่าคือก็มีการไปสอบถามช่างที่รับทำบาท
ท่านหนึ่งก็ให้ความรู้นะคะบอกว่าบาทเนี่ย
ถ้าเอามาตั้งไฟแบบนี้อาจจะมีอันตรายเพราะว่า
สีที่เอามาทาแล้วก็วัสดุของบาทเนี่ย
เพราะว่าบาดเวลาโดนความร้อนตลอดนาน
สารเคมีมันอาจจะปนเปื้อนมาผสม อาหาร ได้ อ่า นี่ไง
สนงสนิมอะไรอีกนะคะก็ถ้าจะใช้เป็นหม้อชาบู
ก็ต้องศึกษาดูให้ดีก่อนที่จะนำมาใช้ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องร้อนในโลกออนไลน์
ที่มีการพูดถึงกันนะคะ ชาบูก้นบาทค่ะ ครับ